นนทบุรีครับความหัวร้อนของเพื่อนบ้านรั้วติดกัน
คุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดเอาภาพเหตุการณ์ที่เพื่อนบ้านผู้ชายมายืนเขย่าประตูบ้าน
บุกเข้ามาแล้วก็เอาข้าวของปลาเอากระถางต้นไม้ปลาลงพื้นพังเสียหาย
ก็เลยไปแจ้งความแต่ฝั่งคู่กรณีบอกว่า
ก็คุณป้านั่นแหละเอาขวดโซดาปลาใส่บ้านผม
เอาอุจจาระปัสสาวะสาดใส่บ้านผมก่อน

ที่ต้องเซ็นเซอร์เพราะว่ามันมีคำหยาบลอยไปลอยมาเต็มไปหมด และคุณยายเขาจะกล้าออก ไปไหมล่ะ ก็มาเขย่าขนาดเนี้ยก็ถางต้นไม้อยู่หน้าบ้านทุ่มแตกหมดนะเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวๆบางบัวทองนนทบุรีก็เป็นการทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้านรั้วติดกันนี่แหละคุณผู้ชมท้าทายกันไปมาออกมาสิออกมาอย่างเงี้ยนะฮะเรียกให้คุณยายเขาออกไปนค่ะ โอ๊ยโอ๊ยะคุณป้าหรือคุณยายอายุเจ็ดสิบเอ็ดก็ไม่ได้ออกไปหรอกและเอาคลิปเนี้ยนะครับ
กับตำรวจว่าถูกเพื่อนบ้านเนี่ยบุกมาด่าทำลายข้าวของเนี่ยเห็นไหมกระถางต้นมงต้นไม้แตกเละเทะไปหมดท่อประปาก็แตกนะฮะในบ้านเนี่ยก็มีขวดแก้วโยนเข้ามาถุงขยะโยนเข้ามากระจัดกระจายโดนหน้าต่างบ้านแตกไปหมดเลย นะฮะเละเทะคุณป้าเองก็อยู่ไม่ไหวครับก็ต้องไปแจ้งความนะฮะคือืม อคุณป้าเล่าแบบนี้คุณป้าชื่อคุณป้าสิริพรคือเมื่อเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยมีรถเก๋งคันนึงไปจอดหน้าบ้านคุณป้าก็เอ๊ะนึกว่ารถส่งของหรือ
ข้าวของยืนด่าคุณป้าแกก็เอามือถือมาถ่ายคลิปนะฮะกระจกบ้านก็แตกด้ามไม่กวาดก็แทงเข้าไปถึงมุ้งรวดด้านในบ้านเลยนะฮะคุณป้าบอกว่าจริง สองสาม เดือนก่อน
เพื่อนบ้านกลุ่มนี้เคยมากระชากสร้อยคอของคุณป้ามาแล้ว

แล้วก็ถูกหาเรื่องตลอดเลยก็ไปแจ้งความแล้วแจ้งความอีก
คุณป้าบอกว่าไม่เห็นตำรวจมาทำอะไรเลย

ช่วยป้าเถอะป้าอยู่คนเดียวแล้วป้าอยู่ลำบากตอนนี้นะ

ขนาดนั้นคนที่เราเห็นในภาพเนี่ยคือ
นัทธพงศ์ชื่อคุณพงศ์ยี่สิบหกปีก็เป็นพ่อค้าขาย
ผักนี่ฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวนะคุณนักข่าวคุณตำรวจ
ก็คุณป้านั่นแหละเอาขวดโซดามาปลาใส่บ้านผมก่อน อ้าว
ผมก็เคยไปแจ้งความเอาเรื่องกับคุณป้าเหมือนกันแล้ว
ก่อนหน้านี้นะฮะตัวเองก็ต้องขอความเป็นธรรมเหมือนกันเพราะคุณป้าคว่างปลาใส่บ้านผมตลอดเวลา
ยังไม่หมดแค่นั้นเอาเศษอาหารปัสสาวะอุจจาระปลาใส่บ้านเขาด้วย
คู่กรณีเขาว่าอย่างนี้นะฮะเพราะคุณป้าไม่ยอมเลิกปลาใส่บ้านเขา
แล้วเขายอมรับว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะฮะก็เลยปลาสิ่งของและทำแบบนั้นกลับไป
ก่อนหน้านี้เนี่ยถูกคุณป้ากล่าวหาเมื่อกี้คุณป้าพูดใช่ไหมไปกระชากสร้อย
ทุกวันนี้ยังสู้คดีไอ้เรื่องข้อเก่าหานั้นอยู่เลยแล้วถามว่าทำไมป้าต้องทำคุณก่อน
ผู้ชายคนนี้นัทพงศ์เขาบอกว่าคุณป้าเขาบอกว่าบ้านผมชอบเสียงดัง
มีเพื่อนมาชอบคุยกันเสียงดังคุณป้าแกไม่พอใจก็เลยคว่างปลาข้าวของใส่
เขาก็เลยล่าสุดก็เลยมาทำแบบนี้ใส่เหมือนกันนะก็โต้ไปโต้มาต่างฝ่ายต่างแจ้งความ
เดี๋ยววันจันทร์ยี่สิบเจ็ดนี้ตำรวจจะเรียกสองฝ่ายไปพูดคุยไกล่เกลี่ยว่าจะจบยังไง
เจอกันตัวต่อตัวพี่จะต่อยป้าไหม ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เด็ดขาด นั่น ไม่ได้นะ
เลยนะฮะเรา เป็นผู้ชายด้วยนะครับกับเหตุการณ์นี้ ครับอืม